คุณอ้ำพัชราภานั่นเองวันว่างโควิดแบบนี้ไปไหนไม่ได้ไม่เป็นไรอยู่บ้าน
แชะถ่ายภาพให้แฟนคลับเนี่ยได้เห็นกันนะคะ
ก็บ้านเขาสวยเนาะก็มีหลายมุมให้ถ่ายคุณผู้ชมค่ะ
ว่าพี่อ้ำเนี่ยเขาชอบทำอะไรอยู่บ้านบ้างนี่คุณผู้ชม
สูงแบบนี้ ในห้องแต่งตัวก็มีการถ่ายมาแล้วด้วยนะคะ
มุมนี้เนาะเหมือนร้านเหมือนร้านรองเท้าอะ
เออนะเหมือนโชว์รูมรองเท้าอะไรอย่างนี้เหมือนร้านขายรองเท้าหรือคุณผู้ชม
หน้าผมเนี่ยปังมากนะคะแม่เขาก็ใช้เป็นโลเคชั่นถ่ายรูปมาหมดแล้วนะคะ
และล่าสุดเนี่ยคุณอ้ำเนี่ยเขาก็ขอเปลี่ยนมุมบ้างคุณผู้ชม
มาถ่ายที่ริมสระว่ายน้ำบ้างดีกว่านะคะ
เห็นนะว่ามีต้นไม้ที่เขากำลังฮิตกันอยู่นะ
ต้นไม้อะเดี๋ยวนี้เขาขายกันเป็นใบนะเขาไม่ได้ขายกันเป็นต้นนะ
แล้วลุคของคุณอ้ำรอบนี้มาแบบคลีนใสก็อยู่บ้าน
เหมือนไม่ได้แต่งหน้าเนอะคือถ้าแต่งก็เบามากอะ
ขนาดไม่แต่งนะยังแบบว่าสวยขนาดนี้เลยนะเออนะคะ
ก็มากางเกงยีนเจอสีขาวมัดผมแบบรวบง่ายนะคะ
ราคาก็อยู่ที่หมื่นต้นนะคะเอาไว้ใส่เดินอยู่บ้านค่ะ
นี่ลุคอยู่บ้านของพี่อ้ำนะแต่งตัวเบาชิว
อะอ่านเลยคนปากหมา ฮะ
เดี๋ยวชื่อหนังสือจริงหรือเปล่าเนี่ย ในในขอขอซูม ไม่ใช่ เอาชื่อเต็มไหม
ว่าใครอะ หลายคน หลายคนเห็นรูปนี้แล้วก็สงสัยกันไปนะคะว่าเออเนี่ยพี่อ้ำเนี่ยว่าใครหรือเปล่า หนังสือพี่อ้ำ
แต่ไม่ดราม่านะคะไม่ดึงเข้าดราม่าอะไรทั้งนั้นไง
ไม่ใช่คือก่อนหน้านี้มีคนที่ไม่น่ารักคนหนึ่ง

ใช่เออทำไมติดใจอะไร

แขวะใครจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของน้องลูกหมาจริง
หมาอะไรอย่างนี้วิรกรรมสุดแสบของหมาจริงคุณผู้ชมค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการสะดุ้งอยู่เหมือนกันนะ

แล้วก็พี่อ้ำเนี่ยติดต่อไปขอซื้อหนังสือเล่มนี้ด้วยตัวเองเลยนะ
สองเล่มเลยนะคะเห็นแบบนี้แล้วก็เออประทับใจไปสุดเลย
บอกว่ากลายเป็นเบสเซอร์เลอร์ไปแล้วนะสำหรับหนังสือเล่มนี้
ไม่ให้เสียชื่ออ้ำพัชราภาคุณผู้ชม
ถืออะไรปั๊บขายดีโซเอาเรียบร้อยแล้วจ้ะ
คนปากหมาได้เวลาคายหมาออกจากปาก